เป็นกรณีที่กลุ่มชายชะกัน หกถึงเจ็ด คน
แต่งตัวคล้ายชุดลายพราง

ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึก
แล้วเข้าไปช่วงประมาณสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้

รอเจ้าของบ้านกลับเข้ามาก็คือผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านกลับเข้ามาสักประมาณสองทุ่ม
ก็จับล็อกกุญแจมือเอาถุงคลุมหัวแล้วก็ยิงหัว

วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในบ้าน
พบร่างของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนอนเรียงกันอยู่สิบเอ็ดคน
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หก คน
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก๒
รวมตอนนี้ผู้เสียชีวิตคือ แปด คนนะคะ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสสามคน
เป็นเหตุสะเทือนใจสะเทือนขวัญจริง

เด็กหญิงก็มีหลายคน ผู้หญิงก็มีนะคะครับ
เนี่ยค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่เอง

ไปพร้อมกับพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

ดูแลงานด้านป้องกันและปราบรามอาชญากรรม
และพลตำรวจโทษธเนศพินเมืองงาม
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ลงพื้นที่ไปดูคดีนี้ล่ะค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าคนร้ายเนี่ย
เป็นชายชะกันสัก หกถึงเจ็ด คน
แต่งชุดลายพรางมีรถยนต์สองคัน

ฆ่ายกครัวค่ะที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่๑

ในที่เกิดเหตุและที่โรงพยาบาลแปดคน
ตามรายชื่อที่ขึ้นอยู่หน้าจอคุณผู้ชมลองดูค่ะ
เด็กหญิงก็หลายคนมีผู้หญิงด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็บาดเจ็บสาหัสสามคนค่ะ

ก็ไปตรวจสอบหาหลักฐานนะคะ

กลุ่มคนร้ายน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดี
สาเหตุน่าจะเป็นความแค้นรุนแรง
เพราะสามารถฆ่าคนได้จำนวนมากขนาดนี้
แล้วก็รู้มาว่าตัวผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ย
มีเรื่องราวอยู่หลายคดีในพื้นที่นะ
เห็นว่ามีคดีเรื่องของการฟ้องไล่ที่ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวคืนนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เดี๋ยวประชุมร่วมกับชุดคลี่คลายคดีเพิ่มเติมอีกครั้งค่ะ
เชื่อว่าเขาตั้งใจมาเลยนะครับ เราก็จะรู้พฤติกรรมของกลุ่มคนร้ายนะครับ ซึ่งมีการแยกห้องไปซักไปนู่นไปนี่นะครับครับ อ๋อไม่ไม่ไม่เราเราเราไปตามพยานหลักฐานอย่างเดียวครับนะครับ ส่วนเสื้อผ้าก็เป็นเรื่องของ
แต่ซึ่งมีปัญหาคือกล้องทุกตัวเนี่ยถูกเงยหน้าขึ้นแหงนขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวต้องกลับไปคุยที่ห้องประชุมนะครับหลังจากนี้แล้วเนี่ยผมต้องไปประชุมที่โรงพัก
ก่อนหน้านี้นะคะพลตำรวจรีนันทเดชย้อยนวล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด

ได้ตรวจหาหลักฐานบริเวณที่เกิดเหตุ
ก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเจออาวุธปืนขนาดจุดสาม

รังเพลิงมีปลอกกระสุนปืนใช้แล้วติดอยู่สามปลอก
ส่วนห้องอื่นเจอกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกแปดปลอก
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะกระจายกำลัง
ควบคุมคนในบ้านไปตามห้องต่าง

ลักษณะคล้ายเจ้าหน้าที่มาตรวจค้นบ้านผู้ใหญ่บ้าน
พอเดินเข้าไปดูก็ถูกเจาะยิงศีรษะอย่างหดเยี่ยมทั้งหมด

ก็ใช้ปืนของผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ

ก่อนหลบหนีไปกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้เนี่ย
หลักฐานทุกอย่างเลยคุณผู้ชม
ปลอกกระสุนที่ใช้ยิงเหยื่อเนี่ยเอาไปหมดเลยนะคะ

สีบรอนเทาทะเบียนกไก่คควายห้าสามสามกระบี่
ซึ่งเป็นของผู้ใหญ่บ้านก็ขับรถคันนี้ออกไปค่ะ
ส่วนสาเหตุเจ้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างการเร่ง
สืบสวนสอบสวนหาข้อมูลอยู่นะคะ

นายกรัฐมนตรีเองวันนี้ก็ตอบคำถามกับสื่อมวลชนเหมือนกัน
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้รับรายงานเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้น
กรณีที่มีกลุ่มคนร้ายแต่งตัวลักษณะเหมือนกับชุดลายพราง
เข้าไปจ่อยิงเผาขนเรียงตัวเลยนะครับ
จนกระทั่งมีผู้เสียชีวิต แปด ศพด้วยกัน
เหตุการณ์นี้ก็ต่อเนื่องจากที่เล่าไปในช่วงแรกนะครับ

นายกบอกว่าถ้าเรื่องนี้เจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็
เอาผิดแบบไม่มีละเว้นเลยครับ
ไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีครับ
รายงานสถานการณ์ประจำวันตอนนี้เมื่อกี้ผมประชุมแต่เช้าผมก็ยังไม่เห็นหรอก เขาก็รายงานมาแต่วางรายงานเขาไม่ใช่เขารายงานผมแล้วที่จะทำงานเมื่อไหร่เขาก็สอบไปตั้งแต่มีเรื่องแล้ว เออคุณจะเอาปัญหามาถามผมข้างบนตรงนี้มันจะไปได้ไง เป็นการทำงานของเขาข้างล่างเดี๋ยวเขารายงานไปเองคุณต้องไปดู
มันฆ่ากันเรื่องอะไรวันนี้มันฆ่ากันง่ายนัก ก็เจ้าที่ก็สอบที่มันจะเจ้าหน้าที่ที่ไหนก็สอบหมดอะ ทำไมเจ้าเจ้าที่เจ้าที่ โธ่ถ้าเจ้าที่ก็จับมาติดคุก ยากตรงไหนวะ นายกบอกแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องยากคือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆก็จับติดคุกเลยค่ะ
หรือความขัดแย้งส่วนตัวหรือชู้สาวหรือยาเสพติดหรืออย่างไร

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

แต่งตัวลักษณะคือเหมือนกับชุดลายพราง
ทำให้ถูกหยิบโยงไปว่าเอ๊ะไปเกี่ยวกับทหารหรือเปล่า

ถูกต้องถ้าเกี่ยวข้องดังนั้นคนที่จะตอบคำถามได้
ชัดเจนที่สุดแนวทางนโยบายก็ต้องให้เกียรติกับพี่ใหญ่
แล้วก็นายกรัฐมนตรี นายกตอบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
เลยถามต่อกับพลเอกประวิทย์ว่าท่านว่ายังไงบ้าง
ถ้าหากว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงท่านคิดว่า
จะมีวิธีการดำเนินการอย่างไร
รองนายกพลเอกประวิทย์บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า
ใครที่แต่งตัวคล้ายกับทหารและมีปัญหาขัดแย้งอะไรกัน
ย้ำด้วยนะครับบอกว่าพอมีข่าวไม่ดี
เกี่ยวข้องกับทหารช่วงนี้เนี่ยอยากให้มองเหมือนกัน
ว่าจริงแล้วกำลังพลของกองทัพมีหลายแสนคน
ถ้าหากว่ามีเพียงแค่คนเดียวไปก่อเหตุไม่ดี
ก็ไม่ควรจะมาเหมารวมว่าทุกคนเป็นคนไม่ดี
เพราะบางเรื่องอาจเกิดจากปัญหาส่วนตัว
ก็รอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมและจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ คือหลักๆแล้วก็อยากจะรู้สาเหตุ ในการก่อเหตุที่โหดเหี้ยมแบบนี้นะคะ อืม